วันนี้พบกันกับคุณวิริวิทเจริญเชื้อนะฮะ
เชิญเลยครับ ค่ะ ศึกฟุตบอลไทยรัฐ
ที่จะแข่งขันกันในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วนะครับ

ก็เตรียมที่จะไปสเกาต์ฟอร์มผู้เล่นในเกมนัดนี้ด้วยนะครับ
ไปสมทบกับทีมชาติไทยครับ

เฮดโค้ชทีมชาติไทยก็ได้เดินทางมาถึงประเทศไทย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ก่อนที่จะเข้ารับการกักตัว สิบสี่ วัน
ตามนโยบายควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ของภาครัฐครับ
ล่าสุดกุญซือชาวญี่ปุ่นก็ได้พ้นกำหนดกักตัวไปเมื่อวานนี้นะครับ

เพื่อเช็คฟอร์มผู้เล่นในศึกไทยรัฐบิ๊กไฟฟ์ปรีซีซั่น
โดยจะไปดูเกมติดขอบสนามพร้อมด้วยสตาฟโค้ชครบทีมเลยครับ

แม้ว่าฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
จะถูกเลื่อนออกไปในปีหน้าแล้วก็ตามครับ

สำหรับเกมไทยรัฐบิ๊กไฟฟ์ปรีซีซั่นคู่สุดท้ายครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดหลังจบข่าวเย็นไทยรัฐนะครับ
เริ่มเข้าสัญญาตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
แล้วก็สามารถรับชมได้ในออนไลน์ทุกช่องทางนะครับ
ต่อกันที่การแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ แปด นะครับ

จบลงไปเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาครับ

ยิงให้กับการท่าเรือออกนำอย่างรวดเร็วเลยนะครับ

แล้วก็มาได้ประตูตีเสมอครับ
จากการยิงของณัฐศักดิ์โพธิครับ ยิงลูกนี้เข้าไปครับ
จากนพรัชสาแก้วครับโฉบเข้ามายิงจังหวะนี้
ห้านาทีสุดท้ายการท่าเรือเล่น power play นะครับแล้วก็มาได้ประตูตีเสมอทันทีครับ
จากมากอสในนาทีที่ สามสิบหก จนกระทั่งนาที สามสิบเก้า ครับจังหวะนี้ครับ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูกันครับสุธิพรกลัดเจริญ
ยิงลูกนี้เสียบใต้คานเข้าไปอย่างสวยงามครับทำให้การท่าเรือ
โกงความตายกลับมามีสามคะแนนในเกมนี้ได้สำเร็จสำเร็จนะครับ